ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าพิธีเสียรูปต่างตัว
บรรยากาศเป็นยังไงทำเพื่ออะไรไปดูค่ะ
ดูกันแบบนี้อาจจะเดาไม่ออกว่าทำทำไมทำไปเพื่ออะไรนะคะ
นี่คือพิธีสะดอกเคราะห์ของทางภาคใต้เขา
มีชื่อเรียกว่าพิธีเสียรูปต่างตัว
เขาจะทำสำหรับคนที่ดวงตก
ทำพิธีตายแล้วเกิดใหม่ค่ะพร้อมกับเสริมดวง
ซึ่งพิธีนี้นะคะเป็นความเชื่อของทางภาคใต้ของชาวใต้เขา
คลิปที่ได้นี่ก็คือเราเนี่ยเขาบอกอย่างนี้
เขาไปดูเพื่อนที่ทำพิธีอยู่ที่วัดพฤษ
อยู่ที่ชายาสุราธานีคุณ
ซึ่งหมอที่ทำพิธีเนี่ยชื่อว่าหมอนึกนะคะอยู่

และถ้าจะให้ดีควรจะทำพิธีนี้ให้ตรงกับช่วงวันเกิดด้วย
เขาบอกอย่างนี้ซึ่งวันพระเนี่ยจะไม่รับทำพิธี
ปกติแล้วช่วงวันพระเขาจะไม่ทำพิธีอะไรแบบนี้กัน
จากคำบอกเล่าของเพื่อนที่ทำพิธีนี้
คนถ่ายคลิปเขาบอกว่าเพื่อนเล่าให้ฟังว่าตอนที่หมอปัดเป่าอะ
รู้สึกวูบวาบเหมือนมีอะไรวิ่งออกไปเลยนะ

คนที่ทำพิธีเนี่ยเขาเป็นคนเล่าให้เพื่อนฟังอีกทีนึง
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพิธีกรรมต่างเหล่านี้ทำขึ้นเพื่อความสบายใจ
และมันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
เพราะฉะนั้นเอามาเล่าสู่กันฟังให้รู้เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยของ
วิธีพิธีกรรมแบบพื้นบ้านตามความเชื่อนะคะ
วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย
แล้วก็ขอบคุณภาพจากติ๊กต๊อกของคุณ
พริยาบัวหรือคุณแม่ลูกสามช่องนี้ด้วยนะคะ